ทีนี้คุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
เพราะว่ามันเกิดเหตุเป็นเหตุลมพายุเป็นพายุถล่ม
อย่างที่ภูกระดึงคุณจำได้ไหมป้ายครั้งหนึ่งในชีวิตที่พิชิตยอดภู
ที่ต้องไปถ่ายตรงป้ายนั้น จะมีต้นสนอยู่ข้างๆ ใช่ค่ะ
ต้นสนนั้นน่ะมันหักลงมาแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
นี่คือที่ภูกระดึงไม่ใช่แค่นั้นค่ะแต่เดี๋ยวที่จะให้ดูก่อน
จะพาไปดูที่เขาใหญ่ก่อนเกิดน้ำป่าทะลักลงมาค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูภาพวินาทีเกิดเหตุกันค่ะ
โอ้โหเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นหมู่บ้านสวยแล้วนะฮะ
ดูสิบ้านก็สวยแต่น้ำท่วมหมดเลย

ค่ะแต่เนี่ยมันเป็นน้ำป่าเขาใหญ่จากน้ำตกวังมะนาว
เพราะว่าอะไรฝนมันตกติดต่อกันสองวันสองคืนเลยค่ะ
ทำให้พื้นที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผากระดาษ
ที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

ไหลบ่าลงมาผ่านที่หมู่บ้านวังประดู่ที่หมู่สิบสาม
แล้วก็ท่วมทางหลวงชนบท ศูนย์สามห้าสอง หมู่บ้านคลองเดือ
หมู่บ้านอุทุมพรพัฒนาแล้วก็แยกเข้าหมู่บ้านวังประดู่
ดูสิสภาพแบบนี้คุณผู้ชมคะรถเล็กเนี่ยไม่สามารถผ่านได้
แล้วน้ำก็ทะลักเข้าไปทั่วหมู่บ้านโครงการเขาใหญ่วนาสวรรค์ สิบ
หลังคาเรือนน้ำท่วมสูงกว่าแปดสิบเซนติเมตร
เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบสิบห้าปีเลยนะคะ
โอ้เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็มีการอัปเดตสถานการณ์
ขึ้นหน้าด่านตรวจสารเจ้าพ่อปากช่องถนนเส้นทางสองศูนย์เก้าศูนย์ได้
ก็มีการลงคลิปให้เห็นอันนี้เป็นโพสต์ที่ทางเพจมีการโพสต์นะคะ
แล้วก็ลงคลิปภาพให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่เรื่องของการเคลียร์เส้นทางน้ำ
ที่มันไหลเข้าท่วมถนนซึ่งการทำงานเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
แล้วทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็บอกนะคะ
บอกว่ามีการสั่งปิดด่านเขาใหญ่ที่ฝั่งเนินหอมที่ปราจินบุรี
แล้วก็ฝั่งอำเภอปากช่องของโคราชตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้วค่ะ
เพราะว่าฝนตกที่เขาใหญ่เนี่ยทั้งคืนเลยทำให้ต้นไม้เนี่ยล้มขวางถนน
อกจากนั้นก็มีดินถล่มลงมาทับถนนช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบแปด
ก็ไปปิดร่องน้ำ น้ำมันก็เอ่อล้นไหลข้ามถนนมา ครับ
นี่เจ้าหน้าที่เขาต้องไปเร่งเคลียร์พื้นที่เห็นไหมคะ
ต้นไม้ต่างที่มันมาล้มขวาง
ส่วนทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะเปิดวันไหน
อันนี้ต้องรอติดตามจากเพจเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
คุณดูภาพนี้สิ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะฮะ
เอาจากเขาใหญ่ค่ะพาไปดูที่เลยหน่อย
เมื่อกี้ที่เราพูดกันเกิดพายุฝนกระหน่ำ
เต็นท์กระเจิดกระเจิงหมดนะฮะ ใช่ค่ะ
พายุเนี่ยพัดอยู่ประมาณสักยี่สิบนาที
เต็นต์นักท่องเที่ยวแบบนี้นี่มันปลิวเลยนะคะ
แล้วนักท่องเที่ยวเขากางเต็นต์กันอยู่ประมาณห้าสิบเต็นท์

แล้วก็ไปหลบในตัวอาคารที่มันมั่นคง
ที่มันแข็งแรงบางคนนะวิ่งหนีตายเอาตัวรอดเลย
หลบที่ร้านค้าที่มันอยู่ห่างจากจุดที่กางเต็นท์
ประมาณสักร้อยเมตรทีนี้คุณผู้ชมมีภาพภาพหนึ่ง
เดี๋ยวขอดูภาพเลยค่ะมันเป็นภาพนี่เห็นไหมคะ
ต้นสนต้นสนในตำนานนี่อายุน่าจะสักประมาณเจ็ดสิบปีนะ
เป็นต้นสนเก่าแก่เขาบอกว่ามันอยู่คู่กับป้ายเนี่ย
ป้ายครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงนะฮะ
คือเวลาเราไปถ่ายรูปตรงจุดนี้ก็จะถ่ายรูปป้าย
กับถ่ายรูปต้นสนคู่กันแต่ปรากฏว่าต้นสนสัญลักษณ์ล้มเลยฮะ
มัน หักลง มา คิด ดูว่า ลมมันแรงขนาดไหน

จะเป็นแบบนี้จะเห็นต้นสนอยู่ข้างเนี่ยนะคะ
แบบที่เราวงสีแดงแต่ว่าหลังจากนี้ดูสิ
ถ้าเราไปถ่ายป้ายตรงนี้ต้นสนมันหักไปแล้ว
มันถอนรากถอนโคนขึ้นมาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ทำความสะอาดเก็บกวาดตรงจุดนี้แล้วนะคะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเลยนะ
ครั้งนี้ลมพายุมันมาแรงมาก
หัวหน้าบอกโอ้โหอยู่ที่นี่มาตั้งนาน

ไม่เคยเจอเลยไอ้ลมเนี่ยที่มันจะมาพัดตรงภูกระดึงเนี่ย
และต้นสนของเราเขาบอกต้นสนของอุทยาน
สัญลักษณ์เนอะ โอ้โหเป็นสัญลักษณ์ด้วยหนึ่ง
และอีกอย่างรากเขาลึกแล้วเพราะเขาเก่าแก่แล้วนะฮะ
หักโค้นลงมาแบบนี้และทางหัวหน้าก็บอกอีกด้วย
บอกว่าแต่ว่าอย่างน้อยโชคดีนะ
ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ
แม้ว่าเราจะเห็นความเสียหายต้นสนที่มันหักโค้น

เต็นต์ปลิวกระจัดกระจายแบบนี้ก็ตามค่ะ
หัวหน้าบอกว่ามันมาแป๊บเดียวนะคือลมมันแรงมาแป๊บเดียว

แป๊บเดียวแต่ทำลายความสร้างความเสียหายกับพื้นที่ได้เยอะ เลยนะ ฮะ ใช่ ค่ะ